เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

เพราะมีเยาวชนชายอายุสิบเก้าปี
จากศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เขาหลบหนีในขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวเขามารักษาที่โรงพยาบาล
เพราะว่าเขาดื่มน้ำยาล้างจานเข้าไปนะคะ
และช่วงที่พยาบาลเผลอค่ะเขาเดินเนียนออกมาจากเตียง
แล้วก็หลบหนีไปอยู่ตามซอกต่างของโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่รับแจ้งเหตุพยายาม
เข้าไปตามหาตัวเขาเนี่ยนะคะนี่เป็นช่วงสุดท้ายเลย

และสุดท้ายไปเจอตัวเขาค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่เรียกนะ
ออกมาออกมาแบบนี้เขานอนนะคะ
เป็นลักษณะของการนอนหลบอยู่ใต้อาคารอาคารหนึ่งนะคะ
เป็นภาพช่วงนาทีที่ตำรวจสพบ้านบึง
อาสากู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
และเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนบ้านบึงชนบุรีค่ะ
ร่วมกันควบคุมตัวเยาวชนชายอายุสิบเก้าปี
หลังจากเยาวชนคนนี้แอบหลบหนีการรักษาตัวจากโรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
ตอนที่เขาหลบหนีเขาสวมชุดของทางโรงพยาบาล
แต่ว่าถอดเสื้อออกนะเดินหนีออกมาจากตึกผู้ป่วยชาย
ออกมาที่ลานจอดรถด้านหน้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นก็หายตัวไปค่ะ
ตำรวจและกู้ภัยกว่าห้าสิบคนนะคะ
หลังจากที่รับทราบเหตุแล้วเร่งกระจายกำลังปิดล้อมเดินเท้า
ค้นหาทุกซอกทุกมุมทั่วไปเลยค่ะของโรงพยาบาล
การค้นหาต้องใช้ความระมัดระวัง
เพราะเจ้าหน้าที่เกรงว่าเยาวชนชายคนนี้อาจจะมีอาวุธ
เวลาผ่านไปกว่าสองชั่วโมงยังไม่พบนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องย้อนกลับมาค้นหาที่ตึกคลอด
ภายในตัวอาคารของโรงพยาบาลอีกครั้ง
สุดท้ายมาพบค่ะมาพบจุดเดิมที่เคยค้นหานี่แหละ
มาเจอว่าเขาแอบหลบซ่อนอยู่บริเวณใต้ตึกคลอด
คือนอนหมอบอยู่ด้านใต้อาคาร
เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่เยาวชนชายดังกล่าว
วิ่งย้อนออกมาที่ตึกผู้ป่วยชายอีกครั้ง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวไว้ได้
แล้วก็มอบให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนบ้านบึง
นำตัวกลับเข้าศูนย์นะคะ
ระหว่างการจับกลุ่มสร้างความแตกตื่นตกใจ
ให้กับแพทย์พยาบาลและประชาชนที่อยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเปิดเผยเยาวชนคนนี้

ก็เลยต้องส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลบ้านบึงหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ในช่วงเวลาที่เขานอนรักษาตัวอยู่คาดว่าพยาบาลอาจจะเผลอ
เยาวชนคนนี้ก็เลยเดินหลบหนีเนียนออกมา
แต่รอปภเห็นค่ะ
รอปภนี่แหละเป็นคนแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้ช่วยกันตามหาจนเจอนะคะ

เยาวชนชายคนที่หลบหนีเขาต้องโทษในคดีรักทรัพย์นะคะ
เข้ามาอยู่สถานพินิษฐ์เด็กและเยาวชนถูกตัดสินต้องโทษสองปี
ถูกย้ายมาควบคุมตัวที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงชนบุรี
ส่วนสาเหตุการหลบหนีพอควบคุมตัวไว้ได้เนี่ย
ถามว่าไปหนีเนี่ยหนีทำไมหนีการจับกลุ่มเหรอ
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาไม่ชอบโรงพยาบาลเขาหวาดกลัวโรงพยาบาล
และไม่อยากนอนที่โรงพยาบาลเพราะว่านอนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว
ก็เลยอยากจะหนีออกมาเท่านั้นเองนะคะ

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องย้อนกลับไปดูต้นเหตุด้วยว่า
เขาตั้งใจดื่มน้ำยาล้างจานเนี่ยมันเริ่มต้นเป็นแผนของเขาหรือเปล่า
เพื่อให้ตัวเองได้เข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วเพื่อการหลบหนีต่อไปนะคะ